ส่วนเรื่องนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องคนเมาอีกเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะเมาแล้วร้องเพลงเสียงดัง
ก็คาดกันว่าสาเหตุนี้แหละค่ะทำให้เขาถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บค่ะ เล่เล่หลบอยู่ในหัวผมไม่วันนั้นบอก
ก็มันเอาผมมันนะเดี๋ยว ออกปนู้นเลยเนี่ยไอ้ยาตาม เนาะ ตัวเดียวเขาเขาก็ต้องเอารายละเอียดไง พอถึงอะผมพอถึงนะ ผมพอถึงมันหอมอะกัน เอาลงบ้านเนี่ยพอตึง มองเนี่ย ถึงมันหอม ตำรวจไปเลยค่ะมีการได้รับแจ้งบอกมีคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
อยู่ที่ บ้านที่ตำบลชัยบุรีเมืองพัทลุง ในศรีไพรเรืองสงค่ะ ครับ
ถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้บาดแผลเขาเนี่ย
มันเป็นบาดแผลแตกคล้ายโดนกระสุนปืนเฉียวอะค่ะที่ศีรษะอืม
แต่ว่าอาการคนบาดเจ็บเนี่ยยังอยู่ในอาการมืนเมา
ชีพก็ต้องประถมพยาบาลระหว่างนั้นก็สอบถามอาการไปด้วย
แต่นายศรีไพรก็ให้การวกวนนะคะเนี่ยค่ะเอาไปไปฟัง
คำให้การของนายศรีไพรหน่อยไปเจออะไรมานะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
สอบถามนายยงนายยงอายุสี่สิบห้าปีก็เล่าแบบนี้ค่ะ
บอกก่อนเกิดเหตุก็ยังนั่งกินเหล้าด้วยกันนะคะเอ่อ
อยู่ในงานแต่งงานของลูกสาวซึ่งพรุ่งนี้เขาจะมีงานแต่งงาน
เขานั่งกินเหล้าด้วยกันมีนายยงมีนายศรีไพร
แล้วก็นายวิรัติเพื่อนบ้าน สามคนหลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไป ครับ
แต่นายศรีไพรคนนี้ยังนั่งดื่มอยู่ดื่มไปก็ร้องเพลงไป อืม
เสียงดังอยู่หลายเพลงเลย สักพักหนึ่งนายศรีไพร
ก็เสียงเงียบไป แล้วเข้ามาเคาะประตูบ้านนายยงบอก อืม
เนี่ยถูกยิง เขาก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยมารับตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เออ
เพื่อนเนี่ยดูบาดแผลแล้วไม่เชื่อว่าเอ่อ
เชื่อว่าไม่น่าจะโดนทุบตีแต่ว่าแผลเนี่ยเหมือนกับถูกยิง
เฉียวศีรษะจริงๆนะคะซึ่งเบื้องต้น
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ไม่พบร่องรอย
การใช้อาวุธปืนนะคะก็เลยเก็บหลักฐานเอาไว้
แล้วก็นำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการถูกทำร้ายนะคะ
ส่วนในศรีไพรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ส่างเมาก่อน
ถึงจะสอบปากคำเพิ่มเติมได้ค่ะเพราะว่า
ตอนที่ตำรวจไปก็ยังเมาอยู่เลยค่ะ